คุณผู้ชมคะ ใครที่มีลูกหลานเล็กๆเนี่ยอย่าปล่อยให้คลาดสายตาเลยนะคะครับ ครับ
เพราะว่าเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นเป็นอุทาหรณ์อย่างดีเลย
หนูน้อยวัยห้าขวบอยู่กับพ่อ
แล้วทีนี้พ่อไปอาบน้ำในโรงแรม
ปรากฏว่าน้องตกบันไดหนีไฟจากชั้นแปดลงมา

เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นกลางเมืองที่หาดใหญ่สงขลานะคะ
เมื่อวานนี้สักช่วงค่ำตำรวจก็ได้รับแจ้งเหตุ

โดยเด็กชายอายุ ห้า ขวบเนี่ยพลัดตกจากทางหนีไฟชั้น
ของโรงแรมชื่อดังแถวถนนนิพัฒน์อุทิศสามนะคะ

เจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวน้องส่งโรงพยาบาล

จากการสอบสวนทราบว่าน้องวัยห้าขวบ
เป็นลูกของนางสาวสิริพรแซ่ก้วยเป็นชาวพิจิตร
แล้วก็สามีเป็นชาวมาเลเซีย
ก่อนที่จะเกิดเหตุครอบครัวก็เดินทางมา
กับญาติพี่น้องมาท่องเที่ยวกัน
นัดเจอกับพ่อให้พ่อมาจากมาเลเซียด้วย

ทีนี้ก็เปิดห้องค่ะสี่ห้องมีญาติอยู่ห้องข้าง

เด็กชายคนนี้พ่อแล้วก็แม่พักอยู่ด้วยกัน

บอกว่าตอนที่เกิดเหตุลงไปนั่งเล่นอยู่ที่ล็อบบี้ตัวคุณแม่นะ
ส่วนลูกก็ให้อยู่กับพ่อชาวมาเลเซียที่บนห้องค่ะ
ทีนี้คุณพ่อเข้าไปอาบน้ำในห้องน้ำ
แล้วก็ปล่อยให้ลูกวิ่งเล่นอยู่ในห้องคนเดียว
ก็คิดว่าเออไม่เป็นอะไรหรอกลูกอยู่ในห้อง
แต่ปรากฏว่าลูกเนี่ยพลัดตกลงมาได้ยังไงพ่อยังไม่รู้เลยนะคะครับ
ทีนี้ไปดูกล้องวงจรปิดนี่เลยคุณผู้ชม
พอไปตรวจสอบดูปรากฏว่าเด็กชายคนนี้

ไปทางประตูหนีไฟด้านข้างโรงแรม
ทีนี้คุณประตูหนีไฟเวลาเปิดแล้วเนี่ย
แล้วจะกลับเข้ามามันเข้าไม่ได้ไง
ถูกไหมประตูมันเปิดออกไปแล้วปุ๊บมันก็ปิดทันทีเลย
เด็กก็พยายามที่จะหาทางเข้าค่ะ

ก็เลยพยายามว่าจะไปทางไหนดี

แล้วก็เกิดพลัดตกลงมาจากชั้นแปดทำให้เสียชีวิตนะคะ
ทีนี้โอ้โหพ่อชาวมาเลเซียเนี่ยยังช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานเก้าก็ไปตรวจสอบ
เก็บหลักฐานทั้งภายในห้องพักภายนอกอาคาร

เพื่อที่จะสรุปอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง
ว่ามันมาจากความประมาทของฝ่ายใด
แล้วก็ทางโรงแรมจะมีส่วนบกพร่องไหม

ที่ทำให้เด็กเดินออกมานอกตัวอาคารจนตกลงมาเนี่ยค่ะ